ฉันตายก่อนได้ไหม
ก่อนคุณเปลี่ยนใจ
ไปรัก คนอื่

มูลค่าสองหมื่นบาท
ก๊อฟ ร้อง
ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ให้ดูสักหน่อยได้ไหมล่ะเพลงที่สองแล้วเนี่ย
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานรับเงิน
ตอนนี้รับเงินแล้วนะคุณแม่เพลงที่สองแบบนี้รับไปสองหมื่นบาท
ให้ฉันตายก่อนที่รักเพลงจากคุณสันติดวงสว่าง
นั่นเองนะครับเจ้าพ่อเพลงหวาน
ก็เป็นเพลงที่สองนะฮะที่น้องก๊อฟผ่านไปแบบว่าสบาย

คุณแม่ตอนนี้สองเพลงแล้วคุณแม่นี่ใจชื้นไหมคะรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้กับผลงานของลูก
ภูมิใจมากค่ะรู้สึกภูมิใจมากทำไปให้ดีทีละเพลงก็พอลูก ทีละเพลงทีละเพลงให้ดีที่สุด
ไม่ต้องหวังสูงมากแค่เต็มที่สิบเพลงเนอะ
คุณแม่คะนั่นสูงสุดในรายการแล้วค่ะ
ต่อไปเลยนะครับตัวเลขของเพลงก็เพิ่มขึ้น
ตัวเลขของเงินก็เพิ่มขึ้นมาถึงเพลงที่สามกันล่ะ
เพลงที่สามนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาทแล้วพร้อม
ถ้าพร้อมอินโทรมาเลยครับ
โอ้ ย แม่ อะไรมันจะมาเถิดเทิงบันเทิงใจขนาดนี้
เพลงนี้นะคุณป่าเป็นเพลงโปรดของหนูด้วย
บอกทุกครั้งเลยไม่ว่าใครจะใครได้อินโทรเพลงนี้มาแบบ

ก็ชอบครับก็เหมาะกับร่องเสียง

ศิลปินคนนี้ได้นำมาร้องไว้นานพอสมควรครับ เพลง อ่า
ก็ไม่ค่อยได้ฟังสักเท่าไหร่

ถือว่าเป็นเพลงดังเป็นเพลงเก่าของเรา

ฟังมาครับแต่ไม่ได้แบบสังเกตร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมทีเนี้ยจากเจ็ดสิบไปเจ็ดสิบห้า
กลับมาเพลงนี้กี่เปอร์เซ็นต์

น้อยที่สุดในจำนวนสามเพลงนะฮะ

แต่ตัวช่วยล่ะฮะ

แต่ถ้าจะหยุดก็แล้วแต่ต้องตัดสินใจเอานะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ สู้ สู้ สู้

ตกลงว่าจะสู้หรือจะหยุดครับ

ในนาทีที่ตัดสินใจว่าสู้ก็คือ
คิดว่าจะต้องร้องได้เกินหกสิบห้าแล้ว

กับตรงนี้นิดนึงว่าจะใช้หรือไม่ใช้
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ครับตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ครับ

นี่แค่

เธอเธอน่าจะถูกใช้กับที่นี่ไม่ได้นะ

ครับ สู้เพื่อแม่ สู้
แม่ เอาละ

ค่ะ ถ้าสำเร็จสี่หมื่น

เพลงที่สามมูลค่า

สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงที่สามเพลง

ไปลงเมืองฟ้า

แล้วลืมบ้านเรา

บอกก่อนนะสาว

จะเสียใจ

กว่าห้องแอร์
มีพ่อมีแม่

ที่คอยห่วงใย

กลับมาเถิดสามวัย

จะเสียน้ำตา

แต่พี่บ้านนอก

กลับมาเถิดการดา

อยู่ทำไม

โอ้แม่เนื้อเย็น

เทพีบ้านไทย

อยู่อย่างสบายใจ

เป็นไงครับก๊อฟสบายใจขึ้น

เพลงไวอย่างนี้ปานกลางถนัดครับ
มันเป็นจังหวะที่แบบขยับได้ครับ ขยับ ขยับ รุ่นนี้ใช้ขยับ เราเต้นไหม เราเต้นไหม

สมัยอา พื้นที่น้อยฟอร์แคบ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวรอเพลงหน่อยรอเพลงหน่อย
พี่แก้วเมื่อกี้เพลงของก๊อฟก็คือเพลงยุคก๊อฟ
พี่แก้วจัดเพลงของป่านุ่มมาที่สมฐานะของคุณป่า

เอาล่ะ มากลับคืนสู่การแข่งขัน
เพลงที่สามนะครับมูลค่า สี่หมื่นบาท
ก๊อฟร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โมเตบโมเตบโมเตบ
เพลงที่สาม มูลค่าสี่หมื่นบาท
ก๊อฟร้อง
ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ทีนี้ก็ดีใจกัน
พวกเราคึกคักมากเลยอะ

ว้าวร้องได้แบบนี้ก็สี่หมื่นสิเพียง

เห็นไหมเขาร้องเก่งจริง

เพลงเทพีบ้านไพรจากคุณกุ้งสุธิราชนั่นเอง

จังหวะสบายสนุกอีกเพลงหนึ่งนะครับ

ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้

ต่อเลยนะ ครับ แต่ว่าคุณป่า
ถ้าเล่นเลยเดี๋ยวเพลงหน้าเกิดร้องผิด

พักก่อนดีค่ะจะได้ไปทบทวนไปแบบว่า
เตรียมเพลงมาให้ดีก่อนมาเจอกันครั้งหน้า
จะได้แบบว่าเคลียร์ตัวเองทีนี้พอจะทำอะไรก็จะได้สบายอก
ต่อดอกมาหลายปีแล้วตอนนี้ล่ะครับมีตัดต้นกันบ้างนะครับ
ตอนนี้เก็บอยู่ในกระเป๋าแน่ก่อนนะฮะสี่หมื่นบาท
แล้วก็ก๊อฟก็มีเวลาไปฝึกฝนนะครับ
ในเพลงอาจจะต้องไปไปดู
เผื่อในเพลงที่เราได้เพลงที่เราไม่ถนัด

เอาละครับวันนี้เราก็สนุกสนานกันเต็มที่เลยนะครับ

ผู้ที่มาสู้ชีวิตในรายการของเราทุกท่าน

คุณผู้ชมมีความสามารถในการร้องเพลงลูกทุ่งและมีปัญหา
เราให้ทุนไปสู้ชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

อุ่นสำหรับทุกเพศทุกวัย
เวลาดีแบบนี้ค่ะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ

ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า
สวัสดีนะคะ สวัสดีครับ
ได้รางวัลค่าตัวในการประกวดนะครับก็หมื่นใช่ไหมครับ
แล้วก็เป็นช่วงที่แม่ป่วยหนักพอดีสองเดือน
ก็คือเงินเกือบหนึ่งหมื่นนั้นคือเป็นเงินที่ต่อชีวิตของก๊อฟและแม่เลยครับ
เรามีความสุขที่ดูแลท่านในทางที่ท่านป่วย

เราเคยให้เขามันรู้สึกทนไม่ได้กับการที่ลูกต้องมาให้เราให้เรา
ถึงเป็นค่าแค่ค่าดอกเบี้ยหรือต้นเงินบ้างแม่ก็ดีใจ
เพราะแม่หาไม่ได้ หลักหมื่นแม่หาไม่ได้แล้ว